คุณผู้ชมฟังข่าวนี้นะเพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงนะคะ
อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมหรือว่าคนรอบตัวก็ได้
เรื่องสุขภาพนี่แหละค่ะเรื่องใกล้ตัวนะคะต้องดูแลรักษาให้ดีเลย
ยังจำกันได้ค่ะเราเคยอัปเดตนะอาการป่วยของนักแสดงสาว
คุณนิ้งชัญญาค่ะที่เธอนั้นตรวจพบนะคะเนื้องอกบริเวณก้านสมอง
ซึ่งถือเป็นผู้ป่วยหนึ่งในแสนที่จะเกิดขึ้นเลยนะคะ
ตอนนั้นค่ะเธอก็เข้ารับการผ่าตัดทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
ล่าสุดค่ะเจอสาวนิ้งค่ะมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังสองเรื่อง
ที่เธอร่วมแสดงนำเธอก็ได้อัปเดตนะ
ว่าต้องเตรียมตัวเข้ารับการผ่าตัดเป็นครั้งที่สองค่ะ
เพื่อการผ่าก้อนเนื้อค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยจากการผ่าครั้งแรก
แต่ว่าเรื่องช็อกเรื่องใหม่ก็คือ
เธอเนี่ยเพิ่งไปตรวจสุขภาพมาแล้วก็พบว่า
เจอก้อนเนื้อที่บริเวณหน้าอกซ้ำไปอีกนะคะ

เมื่อถามว่าเธอเนี่ยกังวลกับก้อนเนื้อที่เพิ่งตรวจเจอไหม
นิ้งค่ะก็ตอบอย่างตรงไปตรงมานะว่าเธอเนี่ย
ผ่านการผ่าตัดก้านสมองมาแล้วที่เสี่ยงตายที่สุดมาแล้ว
หลังจากนี้ค่ะเธอนั้นไม่ต้องกลัวอะไรแล้วค่ะ
ทำใจสบายแล้วก็รักษาไปตามอาการค่ะ

จริงแล้วคนจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นอัมพาต
คนจะรู้ได้ก็ต่อต่อเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วแบบหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวหนูเนี่ย

งั้นจริงแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยตรวจสุขภาพมาก
อย่างแบบว่าเราไม่คือถ้ารู้เร็วมันก็คือรู้แล้วแล้วก็รักษาค่ะ
เนื้องอกชนิดนี้มันไม่มีไม่มีทางหายค่ะ
แต่ว่าอย่างมากพอเราผ่ามันได้ออกไปได้มากที่สุดเนี่ย
จาก follow เป็นแบบหกเดือนเราก็อาจจะเป็น follow หนึ่งปี
เป็น follow สามปี ถ้าเราเอามันออกไปได้มากที่สุด
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราไม่มีทางหายจากมันเพราะว่ามันโตตลอดเวลา

สำหรับหนูที่เป็นเนื้องอกก้านสมองมาแล้วเนาะมันก็

เพราะว่าก้านสมองเนี่ยมันอันตรายมากกว่าเยอะมาก
ก้านสมองมันคือมันคือตำแหน่งที่แบบว่าถ้ามันโตแล้วเบียดไปคือตายได้เลย
ก็เป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับทุกคนเนาะ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องนิ้งด้วยนะคะ
นี่เป็นแบบว่าผ่าก้านสมองมาแล้ว
เหลือแต่หน้าอกเนาะก็รักษาแล้วกันนะคะ

สุดยอดนะผลงานการแสดงน้องก็ดีทุกเรื่องเลยนะคุณผู้ชม